มาจ้าเข้ามาตลาดเช็คราคาสินค้าในตลอดตลาดกันนะจ๊ะ
ไปดูซิว่าราคาสินค้ามีอัปเดตหรือเปล่า
ไปดูเลยหมูเนื้อแดงวันนี้นะคะสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ

ผักกาดขาววันนี้จ้าอยู่ที่สิบหกบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักชีไทยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ราคาสูงนิดนึงนะ ส่วนพริกจินดาแดงอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมจ้ะครับ